การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า เนี่ยรัฐบาลออกมาตรการช่วยเหลือเยียวยา
หลายคนบอกว่ารอการช่วยเหลือแต่คนนี้บอกว่าไม่ต้องรอค่ะ
ช่วยตัวเองเลยค่ะไม่ใช่ช่วยเหลือนะช่วยตัวเอง
ไม่สนใจการประกาศเคอร์ฟิลล์เลยนะคะหลายคนบอกว่าเคอร์ฟิลล์อยู่กับบ้านนี่
ออกมาช่วยตัวเองแบบนี้ค่ะที่ริมหนองน้ำประจักษ์ต่อหน้าต่อตาเลยค่ะ
คุณค่ะแล้วใส่หน้ากากอนามัยไม่แน่ใจว่ากลัวโรคหรือละอายใจ
แต่ทำขั้นนี้ไม่น่าละอายใจแล้วมั้ง อยากให้คุณผู้ชมดูกล้องวงจรปิดกันหน่อยนะคะ
จับภาพได้อย่างชัดเจนเลยนะคะผู้ชายคนนี้บอกรูปภัณฑ์สันธารหน่อย
เสื้อสีแดงกางเกงขาสั้นรองเท้าแตะสวมหน้ากากอนามัยค่ะ
เดินวนไปวนมาแบบนี้บริเวณข้างห้องน้ำสวนสวนสาธารณะหนองน้ำประจักษ์
ถนนเทสาในเขตเทศบาลอุดรธานีคุณผู้ชมสังเกตดีดีนะ
มือของเขานั้นล้วงเข้าไปค่ะ เอาอวัยวะเพศออกมาแล้วสำเร็จความใคร่ไปด้วย
แบบนี้ขณะที่เกิดเหตุเนี่ยมีลูกจ้างสาวของเทศบาลเนี่ยดูแลห้องน้ำอยู่เพียงลำพัง
ตัดสินใจใช้โทรศัพท์มือถือขึ้นมาเลยขึ้นมาถ่ายไว้ ไม่ใช่
ขึ้นมาโทรแจ้งตำรวจค่ะผู้ก่อเหตุตกใจรีบขี่มอเตอร์ไซค์หลบหนีไปนะคะ
ทีนี้เราไปสอบถามผู้หญิงคนนี้ใจกล้ามากเป็นพนักงานดูแลห้องน้ำสาธารณะของ จุดเนี้ย
ชื่อว่าคุณกุ้งคุณกุ้งอายุยี่สิบเจ็ดปีเล่าให้ฟังบอกว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นสามทุ่มประมาณสามทุ่มแปดนาที
เวลาเป๊ะมากสามทุ่มแปดนาทีของคืนวันที่สี่เมษายนที่ผ่านมา
ขณะเกิดเหตุเนี่ยตัวเองกำลังเปิดห้องน้ำแล้วก็เก็บของจะกลับบ้านอยู่คนเดียวอยู่เพียงลำพัง
ปรากฏว่าสักพักหนึ่งมีผู้ชายอายุสักประมาณสี่สิบปีขี่มอเตอร์ไซค์มาจอดข้างห้องน้ำ
แล้วมายืนช่วยตัวเองต่อหน้าต่อตาทำแบบนี้เดินไปเดินมาเดินวนหลายรอบสุดท้ายตัดสินใจช่วยตัวเองค่ะ
ทีนี้คุณกุ้งทำไงด้วยความตกใจแล้วก็หวาดกลัวรีบคว้าโทรศัพท์มาโทรแจ้งหนึ่งเก้าเก้าสายด่วนของสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลนครอุดรธานี
ที่มีสำนักงานอยู่ใกล้กับห้องน้ำจุดเกิดเหตุชายดังกล่าวเห็นท่าไม่ดีก็เลยรีบขี่มอเตอร์ไซค์หลบหนีไปอย่างรวดเร็ว
นี่คุณผู้ชมข้อดีของการจำหมายเลขโทรศัพท์ที่ควรจะจำได้เห็นไหมหนึ่งเก้าเก้าค่ะปภของจังหวัดสุดท้ายมาช่วยได้นะคะฟังเสียงหน่อยจ้ะ
พอเขาเดินเขาจอดรถแล้วใช่ไหมแล้วเขาเดินผ่านมาเออหนูมองแล้วว่าเขาเดินเดินผ่านมาก็เห็นแล้วคิดว่าเขา
จะเดินไปเลยแต่เขาเดินกลับมา น่าน่าจะจอดด้านข้างทางนี้ค่ะ ใช่ค่ะเดิน เขาขี่มอเตอร์ไซค์ไปจอดตรงไหนครับ อ๋อ

กลับมาแล้วก็เออเริ่มเลย แล้วก็พอหนูมองแล้ว
เขาก็เลยเดินเข้ามาเดินเข้ามาถึง
นี้ละมั้งแล้วหนูก็เลยเดินมาข้างตู้เย็นแล้วหนูก็ล็อกตู้หนูก็เลยจับโทรศัพท์โทรหาดับเพลิง อ๋อ
ดับเพลิงเสร็จเขาได้ยินหนูโทรเขาก็เลย
รีบขี่รถหนี รีบรูดกางเกงเก็บหนอน ค่ะ แล้วก็รีบขี่รถออกไปเลย ไม่ถึงหนึ่งนาที
ต้องตั้งฉายามันไงไอ้หนอนโรคจิตป่ะ

คุณกุ้งจะบอกว่า รอดตัวไปไม่เกิดอันตรายกับเธอนะคะ

จะเอาคลิปที่เราเห็นไปแจ้งความกับตำรวจนะคะ
เพราะกลัวว่าไอ้ภัยสังคมแบบนี้เดี๋ยวผู้หญิงคนอื่น
ฝากด้วยนะคะตำรวจในท้องที่สพเมืองอุดรธานีจ้ะ